ยังอยู่ที่เรื่องของบิ๊กไบท์ครับคราวนี้เป็นคนขับบิ๊กไบท์ที่เมามา
ค่ะนะฮะไปเจอด่านของตำรวจแถวแถวบางใหญ่นะฮะ
ตำรวจก็เอาไฟฉายแบบเหมือนให้หยุดนะครับขอตรวจหน่อยขอตรวจหน่อยแบบนี้
ไม่ยอมหยุดคุณผู้ชมแหกด่านที่สำคัญนะฮะ
ซิ่งรถชนตำรวจจนบาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้ยังอยู่ห้องไอซียูอยู่เลยนะครับ
กำลังตามล่ากันอยู่เพราะว่าพฤติกรรมทั้งหมดนั้นจับเอาไว้ได้ด้วยกล้องวงจรปิดครับ
ใช่ค่ะ นะฮะไปดูภาพเนี่ยฮะวงกลมสีแดงเห็นไหมฮะ
ชนโครมนะฮะลูกศรสีเขียวคือตำรวจนะครับ สลบเลยครับ
เลือดออกหูออกจมูกเลยอะฮะสาหัสเลยนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นาทีที่เนี่ยคนขับบิ๊กไบท์คนนี้ก็ขับมาตอนแรกเหมือนจะชะลอ
ตำรวจก็เอาไฟฉายเหมือนจะให้จอดสักพักหนึ่งเร่งเครื่องเลยครับ
ปรีเข้าไปชนเลยฮะอันนี้คือด่านตรวจสกัดการแข่งรถบริเวณเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต
แถวบางใหญ่นะฮะถนนกาญจนาพิเศษฝั่งขาเข้านะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจโทวิรสักแก้วเนียมเนี่ยสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่
ก็เป็นผู้ควบคุมจุดตรวจตรงนี้ออกไปส่งสัญญาณด้วยไฟฉาย
นะให้บิ๊กไบท์คันนี้หยุดเพื่อขอตรวจค้นหน่อย
แต่คนขับคนขี่เร่งเครื่องหลบหนีและพุ่งชน
พุ่งชนพันธุ์ตำรวจโทวิรสักทำให้ศีรษะแตกมีแผลถลอกตามใบหน้าตามร่างกาย
เลือดเนี่ยออกมาจากหูเลยนอนหมดสติในจุดเกิดเหตุนะฮะ
เหตุเกิดมันตอนสักประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพบางใหญ่ก็วิทยุกันช่วยกันติดตามสกัดจับคนที่ขี่บิ๊กไบท์คันนั้น
เพื่อมาดำเนินคดีต่อมาตำรวจสพบางกรวย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะแน่นอนครับด้านหน้ารถนั้นมีร่องรอยความเสียหายจากการถูกอะไรชนบางอย่างนะฮะ
เนี่ยครับคันนี้เลยนะฮะตำรวจสพบางใหญ่ก็ไปตรวจสอบไปพบว่ามีทางด้านของนายอัครินมุ่งมาตร
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวศรีสะเกษแล้วก็เป็นคนขับขี่ในวันที่เกิดเหตุเป็นเจ้าของรถ
รับผมเองครับผมเป็นคนขี่รถชนตำรวจจริงนะตำรวจก็เลยเชิญตัวมาที่สอนอมาสอบสวนซะหน่อย
เบื้องต้นเขาก็ตอนที่เจอน้ำเมาด้วยครับปริมาณแอลกอฮอลในเลือดนั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันก็เกินอยู่แล้วนะโดนจับทั้งเรื่องของเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถชนตำรวจด้วยนะครับ
จากการไปสอบถามสิบตำรวจเอก วิศนุการกิ่งแก้วผู้บังคับหมู่งานจราจรนะฮะซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุ
จำลองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าวันที่เกิดเหตุและจุดเกิดเหตุเป็นอย่างไร
นี่ฮะคุณผู้ชมดูตามไปด้วยนะครับอันนี้มีการตั้งจุดสกัดแล้วก็เป็นการกวดขันการจราจรป้องกันรถซิ่งเด็กแว้นแข่งกัน
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วยเนี่ยตำรวจก็มีการเอาป้ายไฟเอากลวยมามาตั้งแบบนี้
แล้วก็มีตำรวจประจำจุดแบบนี้มีไฟชงไฟฉายมีกระบองไฟ
คือจะบอกว่าไม่เห็นด่านมัน ไม่ได้ไม่ได้มาเยอะขนาดนี้ไม่ได้ต้องเห็นอยู่แล้วนะฮะ
ตอนแรกเหมือนจะชะลอตำรวจเขาก็เอาไฟฉายเหมือนแบบส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจ
ระหว่างนั้นเนี่ยสารวัตรวีรศักดิ์ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นหัวหน้าควบคุมงานจราจร
เพราะว่าถ้าเกิดตำรวจยืนขวางเขาต้องจอดต้องจอดแน่
เร่งเครื่องพุ่งฝ่าไปแล้วก็ชนตำรวจเข้าไป
จนกระทั่งชนสารวัตรวิรสักล้มลงไปฟาดนอนสลบอยู่กับพื้น
แล้วก็หลบหนีไปด้วยความรวดเร็วครับเนี่ยฮะชนแบบนี้คุณผู้ชม
กลิ้งเลยนะครับศีรษะก็ฟาดกับพื้นด้วยนะ
แล้วก็เป็นแผลตามร่างกายนะฮะอันนี้ก็เป็นคำให้การของตำรวจที่อยู่ในจุดเกิดเหตุที่ที่บอกเรามา ค่ะ
เราก็มาจำลองให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ดูกันแบบนี้นะครับ
ทีนี้วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ทางด้านของคุณนฤทธิบุญนิ่มครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยครับ ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่สารวัตรวิทยาศักดิ์นั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่นี่
ไปพูดคุยกันกับพันธุ์ตำรวจตรีเฉลิมรัฐแก้วเนียม
ซึ่งเป็นน้องชายของสารวัตรวีรศักดิ์
บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวแล้วตกใจมากเลย
ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชาย
แล้วก็รีบเดินทางมาดูอาการพี่ทันที

เพื่อเอาเลือดที่มันคั่งออกมา
แล้วตอนนี้ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
หลังจากผ่าตัดเนี่ยอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับว่ายังคงมีเลือดไหลอยู่ไหม
จนกระทั่งเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับ
ก็ได้ทำการสแกนก็ปรากฏว่า เลือดในสมองเนี่ย
ส่วนที่ไหลตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
หยุดแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
แต่ในส่วนของสมองที่ช้ำ

มันต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานนะครับ
แล้วก็ต้องระมัดระวังว่าการช้ำ
อาจจะทำให้เลือดมันออกอีก
ต้องต้องดูอยู่ในการดูแลของแพทย์และพยาบาลเนี่ย

ว่าเราก็เราปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ทุกวัน
ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงกันอยู่แล้วนะครับ
แต่ไอ้นี่มันก็อันเหนือเกินเกินความคาดคิดเราไป
ทีนี้เรามีข้อมูลของครอบครัวนี้น่าสนใจมาก
คุณเห็นมาสอนฮะเป็นเป็นครอบครัวที่โอ้โหเดินตามรอยของตำรวจอย่างอย่างชัดเจน
น้องชายบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยนะเป็นลูกชายคนโต

และเป็นลูกชายของดาบตำรวจอำนวยแก้วเนียม
หนึ่งในตำรวจที่เสียชีวิตจากคดีคนร้ายที่ใช้วุฒิสงครามบุกเดี่ยว
ชิงตัวพี่ชายที่ศาลจังหวัดสงขรา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบเก้าปีแล้วคุณผู้ชม
ถ้าจำได้นะเหตุการณ์นั้นนะฮะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาต้องสูญเสียผู้นำครอบครัวนะครับ
ภรรยาของดาบตำรวจอำนวยนะฮะนี่คือภรรยานะฮะสมัยยี่สิบเก้าปี
คือนางจิมราพรต้องแบกรับค่าใช้จ่าย
กรับทุกอย่างในการเลี้ยงดูลูกชายวัยปฐมสามคน
เพราะสามีเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะครับ
แล้วสิ่งที่ทำให้พวกเขาเดินตามรอยพ่อคือ
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้กับครอบครัว
เพราะว่าครอบครัวนี้ครับได้รับพระราชทานทุนการศึกษาจนเรียนจบชั้นปริญญาตรี
ที่ทั้งหมดนั้นจะอาสารับใช้ชาติ
และมุ่งมั่นจะเป็นตำรวจรับราชการตำรวจตามรอยของพ่อจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ตั้งแต่พ่อเราเสียพี่ชายคนโตก็เป็นเหมือนเสาหลักคนหนึ่งของครอบครัว
แกจะเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่เป็นข้าราชการตำรวจมาเนี่ยแกเป็นทำงานก่อนคนอื่นเขา

ก็มีความคือตั้งใจดูแลคือเป็นแบ่งเบาภาระของคุณแม่ได้เยอะมาก
ตั้งแต่ปีสามสามผมยังเจ็ดขวบนะครับ
ตอนนั้นก็คือคุณพ่อ ดาบตำรวจอำนวยแก้วเนียม
ก็มีเหตุชิงตัวประกันที่ศาลจังหวัดสงขลา
คุณพ่อก็ด้วยความเป็นตำรวจนะครับ

ในช่วงนั้นนะครับก็โดนบริเวณข้างหลังทำให้เสียชีวิตที่เกิดเหตุ
ก็เป็นหนึ่งในวีรบุรุษในดวงใจของพวกผมทั้งสามคนพี่น้อง
เป็นแนวทางหนึ่งนะครับทำให้พวกผมเนี่ย ได้ ได้ต้องการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับมีพ่อเป็นวีรบุตร
และได้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพ
ท่านท่านทรงเมตตาพวกผมสามคนพี่น้องเนี่ยให้ทุนการศึกษา
เรียนตั้งแต่ตั้งแต่คุณพ่อเสียจนจบปริญญาตรี
ครับก็เป็นพระมหากรุณาที่คุณมากนะครับ
พอเรียนจบปริญญาตรีมาพวกผมสามคนก็เรามี มีใจ
อยากตอบแทนคุณแผ่นดินก็สมัครเป็นข้าราชการตำรวจ
ก็สอบกันเรื่อยมาจนจนปัจจุบัน
นะครับ นี่นะครับมีพ่อเป็นวีรบุรุษ

ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะมาเกิดขึ้นกับพี่ชายแบบนี้อีก
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุง
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่
บอกว่าตอนนี้นะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ลูกน้องของตัวเองต้องมาประสบเหตุแบบนี้

สารวัตรวิทยาศักดิ์เป็นตำรวจที่ขยันมาก
ขยันขันแข็งเป็นที่รักของลูกน้อง
เป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ก็เลยขอภาวนาให้หายจากอาการบาดเจ็บเร็ววัน
แล้วก็กลับมาทำหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้คุมตัวแล้วครับ
ฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี

คัดค้านการประกันตัวพร้อมแจ้งข้อหาด้วย
คือผู้ก่อเหตุในข้อเก่าหาขับขี่รถจักรยานยนต์
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง
หรือของผู้อื่นในทางสาธารณะ
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ขับขี่รถในขณะเมาสุรา
ฝ่าฝืนคำสั่งจ้างพนักงาน
เมื่อเกิดเหตุไม่ยอมหยุดให้การช่วยเหลือก็คือชนแล้วหนีนะครับ

สุดท้ายนะโดนแปดข้อหานักเลยครับ